เรื่องที่โอ้โหขับรถแบบนี้อันตรายสุดเลย
รายมากแต่ว่าคนขับไม่รู้ตัวคุณผู้ชม

จนคนที่เขาร่วมถนนอยู่เนี่ย

เรียกว่าบดไปแบบนั้นเป็น ระยะ ทางหลายกิโลนะ ถูกต้อง

บดมาได้ประมาณสี่ห้ากิโลแล้วฮะ

ทีนี้ มุ่งหน้าสุรินทร์ศรีขอนะครับ
ออกจากแยกโรบินสันมาประมาณกิโลกว่า

ผมอยู่นี่ผมผมมากินข้าว

ทำไมได้บทมาอย่างเงี้ย ยางมันแตก ยางมันแตกแล้วมันไม่จอด
แล้วหมดมาทำไมควันลุกประกายไฟลุกเต็มเลยเนี่ยแตกหน้าหลังเลยเนี่ย
ทั้งหมดเลย รถประกันชั้นไหนเนี่ย จำไม่ได้ รถใครไหม รถผม
รถลุงมัดอยู่ไหน อยู่บูสี นี่อยู่บุรีเนี่ย
จะไปตรง รับยางทีนี้ ไปไม่ถึงสิครับ
ผมบีบแต่ลุงไม่ได้ยินเหรอได้ยินได้ยินไม่จอด โอ้โหคุณดูแม็กซ์สิ
มันไม่เหลือแล้วอะ ใช่ค่ะ มันไม่เหลือมันหายไปครึ่งแล้ว
ลุงบดบดมาได้ยังไง คุณคือควันออกมาขนาดนี้แล้วบีบแต่
ไม่ใช่ลุงไม่ได้ยินเอาใหม่ลุงได้ยินแต่ลุงไม่ยอมจอด
เนี่ยค่ะแล้ว Facebook ที่เขาไลฟ์เนี่ยนะคือ Facebook โกโก้ฉลองกรุงสุวรรณบุตรคุณโกโก้นี่แหละ
เขาตามฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้คุณผู้ชมจากถนนเลี่ยงเมืองสุรินจอมพระค่ะ
แล้วเห็นไหมจนมันมีประกายไฟพุ่งมามีควันออกมาแบบนี้
คนที่ถ่ายตามก็ลุ้นไปด้วยนะ กลัวฮะว่ามันจะเกิดอันตราย ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแหมตอนที่เอาคลิปไปโพสต์เนี่ยนะบอกว่าบททดสอบความแข็งแกร่งของรถ
สมรรถนะของรถดีเยี่ยมทดสอบความสามารถของคนขับวิ่งสี่ล้อโลกไม่จำ
เอาสองล้อพอเนี่ยเหลือแบบนี้ค่ะแล้วท้ายที่สุดนะ
ขับตาม ไปเรื่อยๆจนถึงถนนสายสุรินทร์ศรีขอรภูมิห้าโลกว่าที่พี่โกโก้เขาขับ ตาม สวัสดีครับ นี่
แล้วท้าย ที่สุด เนี่ยนะ ตอนที่คุณลุงแกลง มาเนี่ย ก็ ลงมาเหมือน กับคนเมาอะ มุ่งหน้า สุรินทร์ศรีขอ นะครับออกจากแยกโรบินสัน มาประมาณกิโลกว่า
พี่โกโก้ก็ถามว่าลุงลุงมาจากไหนลุงก็บอกว่ากลับจะกินข้าวที่ท่าสว่าง
นี่คำนวณระยะทางดูนะจากท่าสว่างมาถึงจุดตรงนี้
ที่จอดเนี่ยสายสุรินศรีขอรภูมินี่ยี่สิบกว่ากิโลนะคะ
โอ้ยคนคอมเมนต์เพียบเลยค่ะแล้วบอกลุงลุงเมาหรือเปล่า
จริงแบบนี้อันตรายนะถ้าเกิดยางแตกแล้วจอด
แต่มันก็น่าจะพอแบบเออเปลี่ยนยางได้

โอ้นะฮะคนแสดงความคิดเห็นในโพสต์อันนี้เยอะมากเลย